จะพาไปดูน้ำผู้โซดาหน่อย
น้ำผู้โซดาที่นี่นะคะตอนนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดานเขาเตรียมติดตั้งอุปกรณ์
ให้เสร็จภายในเจ็ดวันเพื่อจะแจกให้กับประชาชนนำไปดื่มได้
แล้วบรรยากาศตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะคุณ
บรรยากาศรอบพื้นที่เจาะน้ำบาดานบ้านทุ่งคูณตำบลห้วยกระเจ้าอำเภอห้วยกระเจ้าเนี่ยนะคะ
มีน้ำโพโซดาใช่ไหมแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่ากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มีประชาชน
ไปเที่ยวชมกันไปถ่ายรูปกันโอ้โหคึกคักเลย
ไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์เองสามเณรเองก็เดินไปชมน้ำผู้โซดาด้วยเหมือนกันนะคะ
นี่ค่ะเห็นไหมโอ้ชาวบ้านเนี่ยก็เลยมาตั้งแผงขายของกัน
มีทั้งผืดผลทางการเกษตรผักผลไม้น้ำดื่มน้ำอัดลมไก่ย่าง

เพราะว่าจะรองรับนักท่องเที่ยวไงฮะ มีทุกอย่างคุณดูสิ แตงโมก็มี
มากันแบบคึกคักเลยนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเหมือนกันเพราะอยากเห็นนะคะ
ตำรวจโรงพักบ่อพลอยนะคะก็ต้องมีการส่งสายตรวจมาดูแลเรื่องของความปลอดภัย
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วย

ขณะที่นายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลนะคะ
อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดานเขตสองสุพรรณบุรี
เปิดเผยบอกว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาน
โดยอธิบดีศักดาวิเชียนสิน

กรองน้ำมาติดตั้งที่บริเวณน้ำผู้โซดา
เพื่อจะกรองน้ำให้กับประชาชนสามารถนำไปดื่มได้
โดยคาดว่าจะใช้เวลาติดตั้งแล้วเสร็จประมาณเจ็ดวันนะ
นอกจากนี้นะคะยังจะมีการเจาะสำรวจบ่อบาดานในแบบเดียวกันนี้อีก

ในพื้นที่ห่างออกไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรด้วย ครับ
ทั้งนี้นะคุณผู้ชมน้ำผู้โซดาในพื้นที่หมู่สิบเก้าบ้านทุ่งคูณ
ตำบลห้วยกระเจ้ามีจำนวนสองบ่อ
มีปริมาณน้ำประมาณหกสิบหกลูกบาทเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
คิดเป็นปริมาตรรวมหนึ่งล้านเจ็ดแสนลูกบาทเมตรต่อปี
มีประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์ สิบห้า หมู่บ้าน เจ็ดพัน ครัวเรือน
ครอบคลุมพื้นที่เกษตร หกพัน ไร่

แล้วเดี๋ยวหลังจากที่มีการติดเครื่องกลองน้ำ
จะทำให้ชาวบ้านแถวนั้นมีน้ำไปอุปโภคบริโภคเพิ่มเติม
เห็นเขาบอกว่าเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุที่

แมคนีเซียมมีสารแร่ธาตุวิตามินต่างตามธรรมชาตินะคะ

ก็เป็นว่าดื่มได้แต่ต้องรอการกรองให้สะอาดก่อนนะคะ